ไปดูเรื่องบนรถแท็กซี่กันบ้างดีกว่า
ถ้าคุณผู้ชมอยู่บนรถแท็กซี่หัวร้อนคันนี้
จะรู้สึกและจะทำยังไงครับ
หลุดไปแล้วครับคุณวราพร คือถ้าเราเป็นผู้โดยสารเราก็อยากได้รถคนขับรถที่แบบ

รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองแล้วล่ะ
เมื่อกี้เห็นมิเตอร์ ห้าสิบห้า บาทเป็นผม
ผมรีบวางตังค์หกสิบบาทแล้วยกมือไหว้

น้องโมเยาวชนชายอายุสิบหกปีเล่าให้ฟังบอกน้องไปเที่ยว
กับเพื่อนมาน้องกับเพื่อนนั่งแท็กซี่จะกลับบ้านที่อ่อนนุชสี่สิบหกนั่งไปได้สักพักแท็กซี่คันนี้ออกเลนซ้ายโดยไม่ดูข้างหลังไอ้ข้างหลังก็กดแตรเตือนสิครับ เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมคุณวราพร คนขับรถแท็กซี่นะครับจอดรถขวางไม่ให้คู่กรณีไป อืมค่ะ
แล้วเป็นแบบนี้เป็นแบบในคลิปเนี่ย
คือไม่แน่ใจว่ามีอะไรในร่างกายหรือเปล่า
จากนั้นคนขับรถคู่กรณีก็เดินลงมาคุยแล้วก็เถียงกันนะครับ
รถคู่กรณีตัดสินใจนะไม่อยากมีเรื่องก็ขับออกไปครับ
ขับออกไปไม่จบฮะ
รถแท็กซี่คันนี้ขับจี้ท้ายตามตามตามทำท่าจะชนรถคู่กรณี
ไม่รู้จะทำยังไงเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วกันจะได้จบ
จบไหมฮะคนขับรถแท็กซี่ก็เลยจอดรถแล้วเปิดกระจกด่า
แบบนี้แหละครับก่อนจะไปส่งน้องโมกับเพื่อนถึงที่หมาย
พี่ดีใจมากที่โมกับเพื่อนถึงที่หมาย
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะรถแท็กซี่ครับ
นี่ขณะเขาไปกันสองคนนะคะแล้วยังเกิดความไม่สบายใจเลยนะคะ อ่าครับ